เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้คุณแม่บอกว่าเอามือจับอกเลยแล้วบอกว่าอุ๊ยตายใจหายวะ

แม่ค่ะนั่งคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ลูกนั่งเล่นอยู่นะคะตะขาบคลานเข้ามาจะไปกัดลูก
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะคะที่แม่เนี่ยเห็นได้ทันไปคว้าตัวลูกออกมาค่ะแม่บอกว่าเกือบไปแล้วลูกเอ้ยเนี่ยคลิปนี้แหละค่ะ เด็กน้อย

นะ เออนั่นตรงลูกศรอะเห็นไหมคะตะขาบ
ตัวใหญ่มากอะ โอ้ตัวสักนิ้วนิ้วโป้งเออนิ้ว

ส่วนคุณย่าค่ะเอากระป๋องมาทุบมันแบบนั้นนะคะ
แม่บอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกโดนตะขาบกัด

เพราะว่าพิษของมันรุนแรงไม่น้อยเลยนะคะ
คนแพ้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของภาวะหัวใจอาจจะล้มเหลวได้ด้วยนะคะ
คลิปนี้พ่อของหนูน้อยนำมาโพสต์ไว้เตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ส่วนคุณแม่ของเด็กค่ะโพสต์ภาพตะขาบที่อยู่ในขวดพลาสติก
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
เล่นอีแม่ใจสั่นหัวใจจะวายตายแหกปากลั่นบ้าน
แล้วก็ลงท้ายว่าเกือบไปแล้วลูกเอ้ย

เออตัวใหญ่นะคะยาวเกือบฟุตนะคะ